นางเอกชื่อดังนะคะซึ่งเล่นละครกับคุณเบิ้ลปฐุมราช
นั่นก็คือน้องใบหม่อนนะคะกิติยาแล้วก็พริ้งชุติยานั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าสองคนนี้เนี่ยเขาสายมูตัวจริงเลยค่ะ
ฟังแล้วดิฉันขนลุกสู้เลยล่ะค่ะ

เล่าให้เราฟังนะคะว่าพี่คะตอนเด็กหนูเกิดเรื่องร้ายในครอบครัวนะคะ

แต่พอใบหม่อนเนี่ยขอพระพิคเนตซึ่งห้อยไว้ที่คอนะคะ
ซึ่งได้มาเป็นองค์เล็กนะสมัยเด็กเนี่ยค่ะ
ได้มาจากพี่ชายอะไรอย่างนี้ค่ะ

จนถึงทุกวันนี้นะคะใบหม่อนก็จะเช่าพระพิคเนตองค์ใหญ่มากราบไหว้ไว้ที่บ้านเลยล่ะค่ะ

เชื่อว่าตัวเองเป็นลูกหลานพญานาคค่ะ
แล้วก็เคยขึ้นไปถ้ำนาคาค่ะ
แล้วปรากฏว่าคนอื่นขึ้นมันร้อนเหงื่อแตกใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าตัวเองขึ้นไปแล้วเย็นไปหมดเลย
ล่มลื่นร่มเย็นก็งงเหมือนกันค่ะ

ก็เลยกลายเป็นว่ามีความเชื่อนะคะว่าเนี่ย
เป็นสถานที่ที่ตัวเองเคยอยู่มาตั้งแต่ชาติปางก่อนค่ะ
ทุกปีค่ะน้องพริ้งเนี่ยจะขึ้นไปนั่งสมาธิบนเขาค่ะ
และล่าสุดนะคะพิงก็ยังถ่ายติดภาพคล้ายเงาพญานาค
ผ่านเนี่ยพาดผ่านหัวไปด้วยเนี่ยที่วงคุณผู้ชม
คือถ้าแบบว่า ซูมเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นเป็นแบบรูปพญานาคมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เนี่ยเป็นเงาค่ะเป็นหูเป็นตามานะคะ
ฟังแล้วขนลุกมากจริงนะคะไปฟังสองสาวเล่าเรื่องเหลือเชื่อกันหน่อยค่ะ
เหมือนตอนนั้นมันจะมีเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ
หนูก็เลยแบบว่ากำเลยแล้วก็ขอขอองค์พ่อบอกว่าขอให้หนูรอดจากตรงนี้นะ
เราเนี่ยนับถือพญานาคมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยไปถ้ำนาคา
ซึ่งระหว่างที่เราไปเนี่ยเราไปด้วยใจเนาะมันก็จะเดินไกลมากเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สวดมนต์จนพิงรู้สึกว่าเนี่ยมันคือที่ของเรา
แล้วผลปรากฏรูปที่ได้ออกมาคือแบบเป็นเป็นเป็นเป็นรูปแบบตัวท่านรับตัวท่านเลยค่ะ
พาดอยู่หลังหัวหนูอะซึ่งแบบก็ทำให้เรายิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่เลยค่ะ อืมนะคะ
ก็ลุ้นนะดูภาพตามไปฟังเสียงไปนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อนะคะ
ส่วนตัวเนาะพี่คือจริงคือการที่เราได้ทำบุญนะมันก็เป็นการฝึกสมาธิ
เหมือนเราสวดมนต์ทุกวันนะคุณผู้ชมวันไหนที่เราแบบมีเรื่องเครียดไม่สบายใจอะ
เช้ามาลองสวดบทยาวดูนะคะ
มันจะทำให้เราได้แบบมีสมาธิแบบจุดศูนย์รวมอยู่ที่จุดเดียว

ก็คือสายมูนะคะถ้าคิดทางวิทยาศาสตร์
มันก็คือพลังอันหนึ่งที่จะทำให้เราแบบว่า
สร้างสรรค์สิ่งดีมีแรงในการทำงานทุกวัน

ดาราที่เขาชอบขึ้นถ้ำนาคานาคีกัน

อยู่ข้างล่างเนี่ยเปิดโทรศัพท์เสียงรอได้เลย
รับรองว่างานเข้ามาแน่นอนนะคะที่ขึ้นไปเพราะอะไรเป็นการแบบค่อยก้าวเดิน
แล้วฝึกสมาธิด้วยนี่ ค่ะ